ครับมาดูกันที่เรื่องราวของเงินเงินทองทอง
แต่ว่าเป็นเงินเงินทองในโรงเรียน

ไปดูกันที่ขอนแก่นกันก่อน
เขาบอกว่าวิจารณ์สนั่นกันทั้งอำเภอ
และตอนนี้วิจารณ์กันในโลกโซเชียลด้วยนะครับ
เพราะว่าพอโรงเรียนภูเวียงของขอนแก่นเนี่ย

เพื่อที่จะเข้าไปสมทบในกองกระถิ่น

บังคับให้นักเรียนใส่ซองกระถิ่นใส่ซองผ้าป่า

เยอะสิ ใช่ คือ ก็เกือบห้าร้อยบาทอะ ขาดบาท เดียวถึงห้าร้อยแล้วอะความจริงทำบุญใส่ซองกฐินนี่เขาต้องกำหนดยอดด้วยเหรอ?
ไม่กี่บาทก็ได้แล้วแต่ศรัทธาแล้วแต่บุญสิบบาท

เพื่อเป็นการประดมทุนสร้างอาคารอเนกประสงค์
หรือว่าโดมอเนกประสงค์ในโรงเรียน
เรื่องนี้ทำให้ผู้ปกครองหาเช้ากินค่ำเดือดร้อน
เพราะว่าเป็นเงินบุญที่มีมูลค่าสูงเกินไป
ใช่แล้วก็ถ้าเกิดว่าบ้านไหนครอบครัวไหน
ที่ใส่ไม่ได้ใส่ซอง สี่เก้าเก้า ก็โดนหาว่าไม่กระตันยูกับโรงเรียน

เดี๋ยวจะโดนพอหมายหัวเอากากบาทหัวเอา
ว่าไอ้เด็กคนนี้ไอ้ผู้ปกครองท่านนี้ครอบครัวนี้มันไม่ช่วยทำบุญ

แต่เราก็ต้องค้นหาคำตอบนะฮะว่าตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
การวิพากษ์วิจารณ์มันเกิดขึ้นเพราะว่ามีผู้ปกครองและนักเรียนเนี่ย
ส่งข้อความแชทพูดคุยไปร้องเรียนในเพจอหิงสาข่าวคนภูเวียง
โพสต์ระบุข้อความว่ามีผู้ปกครองส่งข้อความมาระบาย
เรื่องการแจกซองเชิงบังคับจำนวนเงินเป็นอย่างไรนอกครับ
เพิ่งบ่ออะไรเนี่ยนะฮะภาษาอีสานนะนะ
ระบุบอกว่าโรงเรียนมาแค่อยากให้โพสต์ให้
และให้ผู้ปกครองคนอื่นมาพูดมาแสดงความคิดเห็นกัน
เพื่อครูอาจารย์จะได้มารับรู้บ้างครับ

พร้อมกับแนบภาพที่เป็นการบอกเล่าเรื่องราว
ธรรมนองว่าผู้อำนวยการโรงเรียน
แจกซองกระถิ่นให้กับนักเรียนให้ร่วมบริจาคเงิน

มีผู้ปกครองนักเรียนบางคนใส่ซองไปสองร้อยบาท
เพราะฐานะทางบ้านไม่ค่อยดีมีเงินเท่านี้
ยังต้องหาเช้ากินค่ำแต่ปรากฏว่าพอโรงเรียน

แล้วบอกให้นักเรียนที่ใส่ซองมาไม่ครบ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ย

หากนักเรียนคนไหนไม่พอใจลาออกไปเลย
ให้เวลา สี่สิบ วัน ถ้านักเรียนไม่ออกครูที่ปรึกษาต้องออกเงินเอง แถมยังกดดันนักเรียนด้วยว่า เหรอ โอ้

คือแบบนี้เขาบอกว่าไม่มีความกระตันอยู่ต่อโรงเรียน
และบอกให้หาวิธีเอาเงินกับนักเรียนแต่ละคนมาให้ได้

ถ้าใครไม่ให้จะให้ครูที่ปรึกษาตามไปถึงบ้าน

คือเขาแค่พูดเปลยมาเฉยว่ามันมีเรื่องนี้
แต่ไม่ได้ระบุชื่อโรงเรียนไง
คือแค่บอกว่าอยากให้มาโพสต์ให้เฉย

คือไม่ได้ระบุชื่อโรงเรียนว่ามันเป็นโรงเรียนไหน
แค่อยากให้โพสต์แล้วก็ให้ข้อมูลกัน

เป็นเรื่องเป็นราวเป็นใหญ่เป็นโตแบบนี้
เราก็ไปสืบเสาะแสวงหาไปเป็นโรงเรียนอะไร
ก็ไปที่โรงเรียนภูเวียงจังหวัดขอนแก่นนะครับ

อยากจะรู้ข้อเท็จจริงจากผู้มนวยการโรงเรียน
ก็ไปพูดคุยกับพอคมสรรชุมอภัย
พอคมสรรชี้แจงเรื่องนี้บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้น
มันมีทั้งเรื่องจริงและเรื่องที่ไม่จริง
เรื่องจริงบางเรื่องไม่จริง
เรื่องจะทำบุญกันทำกันจริง
แต่ไอ้ทำตามศรัทธาหรือว่าต้องบังคับ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท

พอบอกว่าให้ทำตามศรัทธา
มีเงินบุญเท่าไหร่อยากจะทำก็ทำกันได้เลย

เพราะว่าเมื่อวันที่สี่มกราคมที่ผ่านมา
คือในส่วนของมีการจัดกิจกรรม
เครือข่ายผู้ปกครองนักเรียนและสิทธิ์เก่าเขา

ปะสังสรรค์กันฉันพี่น้อง
และทางเครือข่ายผู้ปกครองและสิทธิ์เก่าเนี่ย
เขามีแนวคิดว่าจะสร้างอาคารอเนกประสงค์

โดยที่ทางโรงเรียนไม่ต้องออกค่าใช้จ่ายเลย
แค่อนุญาตให้ใช้สถานที่ในการสร้างโดมเท่านั้นเอง
และพอโรงเรียนไม่ต้องออกค่าใช้จ่าย
ก็จะจัดทำกองกระถิ่นนี่แหละ
กองละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ต้นละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ย
มาช่วยเหลือในการที่จะจัดสร้างโดม
พอยืนยันบอกว่านี่เป็นความคิด
เครือข่ายผู้ปกครองนักเรียนและสิทธิ์เก่าเขา

เรื่องราวนี้พอไม่ได้มีการบังคับ
ให้ไปเก็บเงินเด็กนักเรียน สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ
ส่วนกรณีที่บอกว่าจะตามถึงบ้านเนี่ย

ใครทำบุญไม่ครบ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท
จะไปดูว่าทางบ้านขัดสนอย่างไร
มีความเดือดร้อนอย่างไร
และเด็กเคยมีเงินออมเงินเก็บไหม
เพราะก่อนหน้านี้คือครูเขาจะบอกว่า
ถ้าทำบุญอยากให้เด็กเอาเงินออมมาทำบุญ
แสดงว่าเด็กมีนิสัยออมเงิน
แต่ทีนี้พอเด็กไม่มีก็จะตามไปถึงบ้าน
ไปดูซิเด็กมีเงินออมไหมจะได้ช่วยกัน
ฝึกสอนนิสัยการออมให้กับเด็ก

คือคือแบบเกิดใส่ซองไปสองร้อยหรือว่าร้อยหนึ่งเนี่ย
ต้องมีคุณครูมาดูชีวิตความเป็นอยู่ที่บ้าน

เออก็พอเขาชี้แจงมาแบบนี้นะ
แล้วก็เรื่องราวมันไม่จบลงแค่นั้น
เพราะทีมข่าวของเราพอไปคุยกับพอ.
พอชี้แจงกับทีมข่าวเราแล้วแต่ปรากฏว่า
พอไปเรียกนักเรียนชั้นมปลาย

โดยมีนักเรียนไลฟ์เหตุการณ์
ตอนที่ผอคุยกับนักเรียนเนี่ย
เป็นบางช่วงบางตอนที่ผอตำหนิเด็ก
บอกว่าเด็กไม่มีวิจารณญาณในการคิดไตรตรอง
ทำให้เกิดการเข้าใจผิดในสังคม

เสียใจที่ทุกคนเข้าใจเจตนาของครูของผอ.ผิด

ฟังเสียงจากการไลฟ์ในห้องประชุมที่ผอ.เรียกเด็กม.ปลายไปคุยหน่อยฮะ ครูครูได้ยินข่าว ครูนอนหลับทั้งคืนเลย รู้ไหมเพราะอะไร?
รู้คำพูดเมื่อวานมาสั่น กีฬาครับเล่นกีฬาบ่อย เออ ยุบบ่ได้ ตัวร้านแม็ก สิบ่มีหม้องเฮ็ดงานครูที่ครูนอนไม่ หลับ ครูไม่รู้สึก
ตื่นเต้นหรือกังวลเกี่ยวกับข่าวที่ ที่ว่านะ นะครับ เพราะครูครู
มั่นในสิ่งที่ ที่เป็นความตั้งใจของครู แต่ครูกังวลว่าเอ๊ะทำไมลูกๆเราเนี่ย โตขนาด นี้แล้ว ห้าหกมีวิจารณญาณเนี่ย เรื่องการ บอกให้เด็กน้อยนะ เออให้พูด คนละ คนละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า
ลาออก ครูพูดจริง

เขียว ไม่ ไม่
ไม่มีสำนึกที่ดี ต่อองค์กรแห่งนี้

ชัดเจนสักอย่างอะ
คือเจตนา ทั้งหมด ประชุมอะไร
ฝากลูก ครูไม่รู้สึกเสียใจที่โพสต์ต่างๆหรอกแต่ครูเสียใจอย่างเดียวว่าทำไมลูกโรงเรียน แปลเจตนา ของผอผิดไป อะ
ก่อนที่เรื่องนี้จะบานปลายใหญ่โตไปนะครับ
ทางด้านของผู้มนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา

พออดีศักดิ์มุ่งชูซึ่งดูแลโรงเรียนแห่งนี้
สั่งให้ยุติการแจกซองทำบุญสร้างโดม
ของโรงเรียนภูเวียงวิทยาคมที่ขอนแก่นแล้ว
โดยเปิดเผยว่าความคิดและจุดประสงค์การสร้างนั้น
ไม่ว่าจะสร้างอะไรก็ตามถือว่าเป็นความคิดสร้างสรรค์ในทางที่ดี
แต่ทั้งนี้คนจัดสร้างต้องมีต้นทุนที่มากพอ
สิ่งก่อสร้างและมูลค่าของสิ่งก่อสร้างนั้นด้วย
ส่วนการแจกซองกระถิ่นให้นักเรียนร่วมทำบุญ
โดมกองละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั้น ถือว่าเป็นการไม่เหมาะสมและไม่ถูกต้อง
จึงสั่งให้ยุติการทำบุญกฐินสร้างโดมในครั้งนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ
และให้ทางโรงเรียนประสานภาคีเครือข่าย
หาทางออกที่ดีกว่านี้ค่อยมาว่ากันต่อ
ไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์เก่าไม่ว่าผู้ปกครองอะไรก็ตาม
เครือข่ายต่างที่มีไอเดียมีความคิดแบบนี้คือไอเดียดี
แต่ว่าการประดมทุนมันอาจจะผิดวิธีไปหน่อยนะฮะ